วานตอนเช้านะฮะที่ปราจีนบุรีวัดแห่งหนึ่งเขาก็มีงานบุญกัน
เจ้าอาวาสเอ่ยพระลูกวัดเอ่ยญาติโยมไปรวมตัวกันที่สาราการประเรียน
สักพักหนึ่งเสร็จงานเสร็จปุ๊บเจ้าอาวาสกลับไปที่กุฏิ
ปรากฏว่ากุฏิถูกงัดครับเงินสดเครื่องเพชรทองของเจ้าอาวาสทั้งหมด
ล้านกว่าบาท สิบล้านอยู่ในกุฏิ ถูกต้องสิบล้านกว่าบาท
โดนขโมยขโมยไปเกลี้ยงเลยครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ
มันคือมูลค่าสิบล้านกว่าบาทนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกุฏิของเจ้าอาวาส
อยู่ที่วัดปฐุมบูชาอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีเมื่อเช้าเลยเมื่อวานนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบนะจุดเกิดเหตุพบว่าไอ้ตัวที่มันคล้องกุญแจเนี่ยตรงประตูเหล็กเนี่ยมันถูกตัดออก
แล้วทรัพย์สินข้างในถูกรื้อค้นกระจัดกระจายนะฮะที่เก็บเงินสดสำหรับการรักษาอาการป่วยเจ้าอาวาสหายไปแสนเจ็ดครับ
ตู้เซฟที่เก็บของมีค่ามีอะไรบ้างล่ะอ่าทองคำอัญมณีเพชรอะไรอะไรเอ่ย
รวมแล้วสิบกว่าล้านครับของเจ้าอาวาสนะฮะ
ญาติโยมไปถวายไงถวายเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเอาไปบรรจุในฐานพระใหญ่
กำลังจะมีการก่อสร้างนะฮะนี่ฐานพระองค์นี้หายไปทั้งหมดเลยนะฮะ

เพราะว่ามันเป็นเพชรเป็นอะไรต่างนานาแล้วก็เป็นทองคำด้วย
ด้านพระครูพิพัฒน์ธรรมภานีครับ
เจ้าอาวาสบอกว่าเหตุการณ์มันน่าจะเกิดขึ้นตอนแปดโมง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอัตมาเอ่ยพระลูกวัดเอ่ยญาติโยมไปรวมตัวกันที่สาราการประเรียน
เพราะว่าเขามีงานบุญต้องไปสวดต่าง
ก็สอบถามมีคนงานก่อสร้างของวัดเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งผิวคล้ำหน่อย
รูปร่างสันทัศน์หน่อยสวมเสื้อนะเป็นแขนสั้น นะฮะขาสั้น
กางเกงขาสั้นสีดำเดินเข้าไปนะฮะอ่าสวมเสื้อแขนสั้นสวมเสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวนะฮะ
เดินเข้าไปถือสังขทานเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนคอตะโกนถามเอามาทำอะไรครับ
เขาบอกอ๋อเดี๋ยวจะมาทำสังขทานเอออ้างแบบนั้นนี่
แล้วก็ถือถังอันนี้ไปทิ้งไว้หน้ากุฏิ แล้วตัวเขาเนี่ยเข้าไปงัดข้าวของแล้วก็หนีหายไป ค่ะ
ตำรวจไปเจอร่องรอยหลังเกิดเหตุว่าคนร้ายหนีออกไปทางประตูด้านหน้ากุฏิเลย
ไปพบถุงสีแดงที่ใส่ทองตกอยู่ที่พื้นด้วยแล้วก็มีรอยเท้าซึ่งคาดว่าเป็นรอยเท้าของคนร้าย
แต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยไม่สามารถบันทึกภาพคนร้ายได้เลยแม้แต่ตัวเดียว
ไม่รู้ว่าเขาหลบยังไงนะทำให้ตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็ไม่มีหลักฐานอะไรเท่าไหร่
ต้องเร่งติดตามจากลายนิ้วมือรอยเท้าต่างภายในกุฏิของพระท่าน
แล้วก็ติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
โอ้โหสิบล้านกว่าบาท โอ้โห อืม
หลวงพ่อก็เก็บไว้ในวัดนะเนาะ และโจรก็ใจบาปมาเนาะ อืมในกุฏิเลย อืม